สวัสดีครับ ดูเหมือนผมไม่ค่อยพร้อมนะ สวัสดีครับ
ดูชุดคุณดูสมบูรณ์แบบมากเลย คุณไปชิ้นทิ้งชุดไว้ที่ไหน
รีบเข้าเดี๋ยวไม่ทันเอ้ามีบทสรุปอะไรมา
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่เพิ่งถ่ายทอดสดกันไปเนี่ยแหละครับเป็นรอบคัดเลือกนะครับ
ผลงานก็อย่างที่เห็นได้ทราบกันดีเราจบอันดับที่สองของกลุ่ม
แต่ยังดีพอที่จะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะ ก็ย้อนไปดูหน่อยละกัน
งานนะครับสามเกมของทีมไทยในการเล่นรอบคัดเลือกนะครับ
คือในช่วงเกมแรกเนี่ยผมเห็นใจนักเตะมากนะ
เพราะว่าต้องเล่นท่ามกลางสภาพอากาศที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะแข่งขันต่อได้
เป็นเรื่องของสภาพฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจนะครับตกลงมาหนักแบบนี้
ไม่ว่าสนามไหนก็ต้องเจอกับแบบนี้แหละอยู่ที่ว่าจะระบายได้เร็วหรือช้าแค่ไหน
นี่คือเกมแรกนะครับในการเจอกับมองโกเลีย ถึงแม้ว่าสภาพสนามจะไม่ดีเนี่ย
เราก็แก้เกมมาด้วยการใช้บอลยาวแบบนี้แหละ
ขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายในช่วงนาทีท้ายจริงๆนะครับ
ไปเจอกับสภาพสนามเนี่ยครับลื่นสุดท้ายโดนฉกไปแล้วก็ไปเสียจุดโทษครับคุณวรปัตรครับ
เหลี่ยมที่ที่เขาควรจะได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่ามาเสียประตูในช่วงท้ายเกม
ทำให้โอกาสเราไม่มีเวลาในการแก้ตัวเลยเสมอหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหการเสมอหนึ่งหนึ่งกับมองโกเลียถือว่าเสียหายหนักพอสมควรนะ
ใช่ครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหมายความว่าสองเกมหลังเนี่ย
เราควรต้องเก็บเก็บสามคะแนนให้ได้ ถ้าเราอยากเป็นที่หนึ่ง เอาละ
ในเกมที่สองแน่นอนเจอกับมาเลเซียที่เขาชนะมาในเกมแรกความกดดันนี่ถาโถมเลย
แน่นอน สาม คะแนนในเกมนี้ถือว่าสำคัญมาก
เพราะถ้า เกิดเสมอมาเลเซียนี่เกมสุดท้ายนี่โอ้โหมหาเหนื่อยเลยนะครับ ใช่ครับ
โค้ดโย่งนี่ก็กำชับเป็นพิเศษเลยนะวรวุฒิศรีมะคะ
คือโค้ชโย่งเนี่ยขออย่างเดียวถ้าเกมฝนไม่ตกไม่มีปัญหาสภาพอากาศเนี่ยนะครับ
พอเล่นไหวแล้วก็ได้เห็นเกมที่ดีในเกมนี้นะครับสภาพสนามอาจจะไม่เต็มร้อย
แต่ว่าพอมันมีโอกาสให้เล่นบอลกับพื้นได้ไทยก็แสดงให้เห็นว่า
สิ่งที่ว่าเขาซ้อมมานั้นมีดีพอที่จะกดมาเลเซียอยู่นะครับ อาจจะตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับ
เป็นคนที่ยิงถึง สอง ประตูในครึ่งแรกนะครับ ช่วยให้ไทยนั้นนำมาเลเซียห่างถึง สองศูนย์
ของทีมไทยทำได้ดีครับมาเลเซียกดดันไม่ได้เลยนะครับ
ก่อนจะมาได้ประตูที่ สาม จังหวะนี้ช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบเจ็ด

ทีมไทยก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงจากผ่านสองเกมด้วยแต้มสี่คะแนน
เอาละมาดูเกมสุดท้ายนี่คือเกมนัดชี้ชะตานะครับ
เจอกับอินโดนีเซียที่มีสามคะแนน
ซึ่งพวกเขาก็ต้องการชนะเหมือนกันเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบนะครับ
แต่เล่นไปเล่นมาก็โอ้โหเทลงมา
แล้วก็ตกหนักไม่แพ้กับเกมแรกที่เสมอมองโกเลีย

แต่ว่าผู้สินเนี่ยตัดสินใจที่จะให้แข่งขันต่อไปได้นะครับ
มันก็ลำบากแหละพื้นที่ในการเล่นมันก็เหลือน้อย
ศูนย์นะครับก็ทำให้ไทยนั้นจบที่อันดับที่สอง

ทางมาเลเซียเนี่ยมีหกคะแนน
เพราะว่าเกมสุดท้ายมาเลเซียก็เอาชนะมองโกเลียไป สอง
เป็นแบบนี้อันดับของไทยนะครับที่ใจว่าสายอื่น

ก็คือตัดการเจอกับมองโกเลียออก
เยอะแล้วครับก็ถือว่ายังดีพอนะครับที่จะได้ไปเล่น

เป็นยังไงครับยกภูเขาออกจากอกเหมือนกันนะครับ

เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศมากวน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เราพลาดคะแนนคืออย่างน้อย
ผมว่าก็สี่คะแนนนะครับ นะครับเอ่อ
เป็นใจกับเราเนี่ยผมว่าอย่างน้อยสี่คะแนนเราน่าจะเก็บได้ครับ
หรือว่าถึงหกคะแนนครับ อืม ผม
ผมถามจริงไอ้ตอนซ้อมเนี่ยคือแน่นอนเก็บตัวทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ย
มันไม่ตรงกับหน้าฝนนะครับพอมาเจอหน้าฝนแบบนี้
ใจตอนแรกพอเห็นพอเห็นเกมของมองโกเลียที่ฝนตกแล้วเขาหยุดเกมไปชั่วโมงนึง
มีการพูดคุยกับแมทคอมพิชเนอร์ยังไม่มีใครถามโค้ชโย่งโค้ชโย่ง
เขาถามไหมครับว่าทางเราจะเล่นต่อได้ไหมหรือว่าทางเขาตัดสินใจว่าคุณต้องแข่งต่อนะ
คือผมมองว่ามันมันน่าจะกระทบกระเทือนโปรแกรมการแข่งขันนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นถ้าไม่แข่งใช่ไหมครับ ครับ

มันก็จะเลื่อนอีกวันไปเป็นสิบโมงเช้าใช่ไหมครับ

ตัวตัวตัวผมเองเนี่ยคืออยากลุ้นคือไม่อยากให้แข่งเพราะว่าเอ่อเรา
ต้องยอมรับว่าเวลาเราซ้อมมาเนี่ยคือมันมันไม่ใช่เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมผมก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าฟุตบอลมันอยู่บนอากาศเนี่ย
ระยะเวลาเก้าสิบนาทีเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ใช่มันคือมันอยู่ตลอดเวลาเกินไปคือมันต้องเล่นลูกโด่งตลอดใช่ไหมครับ

แล้วสถานการณ์หลังจากที่ได้หนึ่งแต้มกับมองโกเลียเนี่ย
คือทางโค้ชโย่งก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมคือหลังจากมองโกเลียเนี่ยผมให้ทางทีมงานคือ
เช็คสภาพอากาศตลอดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ลองลองลองคุยกับทางฝ่ายจัดการแข่งขันว่า เป็นไปได้ไหมว่าเราจะขอเปลี่ยนสนาม
เพราะว่าเราเราคิดเลยว่าถ้าเกิดยังเล่นสนามศุกร์ต่อไปเนี่ย
ถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยสนามต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าเรื่องระบายน้ำเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเอ่ออาจจะไม่ทันนะครับใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทางโค้ชโย่งอยากจะอยากจะเปิดใจให้แฟนๆได้รับทราบเหมือนกัน
คนนี้ผ่านเข้ารอบไปแล้วในฐานะอันดับสองให้ดีที่สุดนะครับ
มองเป้าหมายต่อไปดีกว่าก็คือซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแฟนๆอยากจะฟังสิ่งที่โค้ชโย่งอยากจะสื่อสารกับแฟนๆหน่อยครับ
เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ ในความคิดผมเพราะว่า คือต้องยอม
เราก็ต้องมองถึงสภาพอากาศว่าถ้าเกิดเหตุการณ์

โอ้โหแต่อย่างนั้นมันก็คาดเดากันลำบากเหมือนกันนะครับ
ผมว่าเป็นการทำงานที่ยากเป็นโอ้โหมันไม่ใช่แค่สองเท่านะ

เพราะว่าผมผมบอกว่าคืออย่างวันที่เราเล่นกับมาเลเซียนี่เราเราก็เล่นตามที่เราซ้อมถูกไหมครับ

แต่พอวันอินโดเนี่ยผมบอกเลยว่าเราต้องเล่นเหมือนวันที่เล่นกับมองโกเลีย คือเหมือนที่
แล้วก็ หาจังหวะ โหม่งแย่งชิงกันเก็บจังหวะสองเข้าทำกันแค่นั้นเอง
เอาละครับโค้ชโย่งครับอยากจะขอเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมที
มซีเกมหน่อยครับจากทีมชุดนี้เนี่ยคาดว่า
หน้าตาของนักเตะในทีมชุดนี้ที่จะเรียกมาติดทีม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างไรไหมครับโค้ชโย่งครับ
ก็ตอนนี้เราจะมีผู้เล่นที่ที่ที่บาดเจ็บแล้วกำลังจะกลับมานะครับ
คือ สุประโชคสารชาตินะครับ แล้วก็ธนาสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ก็เควิน อ่าอานนท์ ครับอ่ามีอานนท์ด้วยแล้วก็มีมีประตูเอ่อ
เจียวด้วยอีกคนนึงนะครับ ครับ ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเกิด
ฟูลทีมเนี่ยผมเชื่อว่าขุมกำลังไทยเนี่ยไม่ได้ไปรอในซีเกมหมดแล้ว
แต่ถ้าเจอปัจจัยพวกนี้ก็คงจะทำงานกันลำบากนิดนึง อ่ามีความกดดันอะไร
อยากจะอยากจะพูดนะครับในช่วงที่ผ่านมาสำหรับสำหรับการต่อสู้
สามเกมที่หนักหน่วงมากสำหรับแฟนที่อาจจะมีการติติงบ้าง

โย่งอยากจะบอกอะไรกับแฟนบอลทั้งหมดบ้างครับ คือพวกเราพยายามทำ
ทำทำสุดความสามารถนะเพราะว่า เอ่อ ผมว่าทีมเราอะ
กำหนดผลการแข่งขันได้นะครับ แต่เรากำหนดสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้
อืม นะครับแต่ว่าถ้าดินฟ้าอากาศเป็นใจให้เราเนี่ย
แล้วก็ฟุตบอลเราออกมาเหมือนตอนเล่นหน้าฝนเนี่ย
ผมน้อมเขาเรียกว่าผมน้อมรับร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสนามดีๆแล้วเราเอ่อทำมาได้ดีเนี่ย
ก็ยังไงก็เราต้องให้กำลังใจเด็กเพราะว่าเด็กชุดนี้ผมยอมรับว่า
เป็นเด็กที่มีจิตใจที่สู้มากนะครับ คือเราเสมอมองโกเลียนัดแรกนี่
อยู่ภายใต้ความกดดันมาตลอด ครับ แต่ทั้งที่เราเล่นในบ้านเราเอง
แต่ว่าเราก็พยายามเอาตัวรอด เพื่ออย่างน้อยเราได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่จีน
ได้ซึ่งเราก็ทำสำเร็จ ยังไงก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ ครับ
ที่คอยให้กำลังใจเราไม่ว่าจะติชมหรือหรืออะไรต่าง
พวกเรารับรับน้องไว้ไว้ไว้หมดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชื่นชมนะครับ
สู้จนถึงป่านนี้แล้วก็ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับแรงกดดัน
แต่สุดท้ายก็ทำตามเป้าหมายได้นะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชโย่งมากเลยนะครับ
ได้ครับผมครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณครับ
เอาล่ะถือว่าครบถ้วนเรื่องของความรู้สึกของโค้ชที่แบกรับความกดดันไว้ขณะนี้นะครับ